รับพรรับสิริมงคลกันไปเรียบร้อยแล้ว
ไปดูเรื่องราวของความเชื่อความศรัทธากันบ้าง
วัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐมไม่ไปไม่ได้แล้ว
ชาวบ้านเขามาแก้บนกันอีกแล้วคุณผู้ชมค่ะ
กล้วยเป็นพันหวีไข่ไก่สดเป็นหมื่นฟองเลย
แต่ว่าไปบนไว้ว่าอะไร
ถึงต้องมาแก้บนแบบนี้ไปหาคำตอบกันค่ะ

นี่คือภาพบรรยากาศที่วัดสว่างอารมณ์ตำบลขุนแก้ว
ตอนนี้เนี่ยพื้นที่นี้โอ้โหมองไปทางไหนก็เห็นแต่กล้วยกับไข่

ทั้งหมดนี้นะคะเป็นของคนที่นำมาแก้บน
สอบถามมาก็ทราบว่าเป็นของนายผลการทวีแล้วก็นางพยุงการทวี
เป็นสองสามีภรรยาที่มาขอพรกับพระเงินพระทอง
แล้วประสบความสำเร็จจากการขายที่ดินในเขตอำเภอสามพราน
กำไรมาหลายล้านบาทเลยนะคุณผู้ชม
ก็เลยนำกล้วยหนึ่งพันหวีแล้วก็ไข่ไก่สองหมื่นฟองมาแก้บนค่ะ
สองสามีภรรยาท่านนี้น่ะเล่าให้ฟังนะคะบอกว่า
ตัวเองเป็นคนในพื้นที่จังหวัดนครปฐมนี่แหละ
ก่อนหน้านี้ก็คือประมาณปลายปีหกหนึ่งเนี่ยนะ
ประกาศขายที่ดินประกาศขายมานานนาน
ขายยังไงก็ขายไม่ได้
จนมีคนมาบอกว่าถ้ามาขอพรพระเงินพระทองแล้วเนี่ย

ก็เลยอะลองมากราบไหว้มาขอพรขอให้ขายที่ดินของตัวเองให้ได้ก็แล้วกัน
แล้วก็ขอให้การค้าขายกล้วยหอมได้กำไร
ดังที่ตั้งใจเอาไว้ถ้าเป็นดังที่ขอไว้นะ
จะนำกล้วยหอมที่ทำสวนห้าไร่มาถวายให้เลย
ปรากฏว่าหลังจากกลับบ้านไปนะมีคนติดต่อมาขอซื้อที่ดินทันที
จริงวันนี้ก็เลยอะนำของมาแก้บนถวายตามที่บนบานสารกล่าวแล้วก็สัญญาบอกพระไว้นั่นเองนะคะ ครับ
หลังจากทำพิธีเสร็จสิ้นพระครูยะติธรรมนุยุทธ์พระอาจารย์แป๊ะเนี่ย
ก็นำกล้วยทั้งหมดมาแจกจ่ายให้กับสาธุชนที่มาทำบุญที่วัด
ส่วนไข่ไก่เนี่ยก็จะทำการแจกจ่ายให้กับโรงเรียนโรงพยาบาลและสถานพักฟื้นคนชรา
รวมถึงโรงเรียนศึกษาพิเศษในพื้นที่ด้วย
เพื่อเอาไปประกอบอาหารทำอาหารให้กับผู้ป่วย
แล้วก็เป็นโครงการอาหารกลางวันให้กับนักเรียน
กุศลให้กับผู้อื่นอีกด้วยนะคะโอ้โหเป็นยังไงที่นี่เนี่ย
เขาเล่ากันมาแบบปากต่อปากนะว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มาก
พระเงินพระทองนี่โอ้โหถ้าเกิดช่วงใกล้กลางเดือนแบบนี้
สว่างอารมณ์นี้น่าจะเนืองแน่นนะคะเพราะว่าตอนนี้ต้องมีการจัดคิว
เข้าไปกราบไหว้พระเงินพระทองแล้วเพราะว่าคนเยอะจริงก็ให้ปฏิบัติตามกฎระเบียบกันด้วยนะคะ
มาแก้บนครั้งนี้ประชาชนเนี่ยเขาก็ได้กล้วยกลับไป
ใช่จะได้กล้วยง่าย กล้วยกันไปนะครับ